ที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะได้เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งค่ะ
เร่งเครื่องพยายามที่จะแซงขวารถที่อยู่คันหน้าทีนี้ก็เลยข้ามเลน
แล้วก็ไปชนประสานงากับรถกระบะที่สวนมาอย่างจังนะคะ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีคนบาดเจ็บสาหัสถึงสี่คนแล้วกล้องหน้ารถเนี่ย
สามารถที่จะบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้ได้ด้วยนะคะ
ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
กล้องหน้ารถบันทึกวินาทีรถเก๋งสีขาวแซงขวาบริเวณเส้นทึบด้วยความเร็ว
ก่อนจะหักกลับเข้ามาแล้วเสียหลักข้ามเลน
พุ่งชนประสานงากับรถกระบะสีดำที่ขับสวนมาอย่างจังทำให้รถกระบะกระเด็นตกข้างทาง
ส่วนรถเก๋งหมุนหลายตลบแล้วจอดขวางถนน
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
บนถนนสายประทายคงในพื้นที่อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมา
ห่างจากโรงพยาบาลโนนแดงประมาณสองกิโลเมตร
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบรถเก๋งนิสสันสีขาว
ด้านหน้ารถพังยับเยินเครื่องยนต์กระเด็นหลุดออกมาจากตัวรถ
รถกระบะสีดำตกข้างทางพังเสียหายเกือบทั้งคัน
ภายในรถเก๋งพบคนขับเป็นหญิงอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี

ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสขณะที่ในรถกระบะสีดำ
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนอาการสาหัสเช่นเดียวกัน
จากการสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
รถเก๋งขับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครราชศรีมาด้วยความเร็ว
ก่อนจะเร่งเครื่องแซงรถเจ้าของคลิปขึ้นไป
ซึ่งจุดเกิดเหตุเป็นช่วงที่ถนนเหลือสองเลนจากสี่เลน
คาดว่าคนขับหักพวงมาลัยกลับเข้ามากระทันหัน
จึงเสียหลักแล้วข้ามไปชนกับรถกระบะอย่างจัง

ที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกเสียหลักพลิกตะแคง
บนถนนภายในหมู่บ้านทุ่งสายหมู่สิบสองตะบนคลองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบ
ที่เกิดเหตุพบรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกหินพลิกตะแคงขวางถนน
คลุกที่บรรทุกมาด้วยกระจัดกระจายเต็มถนน
ส่วนหัวชนบ้านที่อยู่ข้างทางพังเสียหาย
คนขับรถพ่วงได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส

ห่างออกไปพบรถหกล้อบรรทุกน้ำดื่มจอดอยู่

ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกเปิดไฟเตรียมเลี้ยวเข้าไปส่งน้ำ
จู่รถพ่วงสิบแปดล้อขับออกมาจากโรงโม่ด้วยความเร็ว
เฉียวชนท้ายรถบรรทุกน้ำแล้วพยายามเบรก

ชนหน้าบ้านที่อยู่ข้างทางพังเสียหาย
ที่จังหวัดพะเยาเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนท้ายรถบรรทุก
บริเวณแยกไฟแดงบ้านต่อมตำบลต่อมอำเภอเมืองพยาว
ทำให้รถกระบะด้านหน้าพังยับเยิน
ภายในรถกระบะพบคนขับได้ระบาดเจ็บสาหัสติดภายใน
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวออกมาด้านนอก

ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกจอดติดไฟแดง
จู่ รถกระบะ ขับมาด้วยความเร็วพุ่ง ชนท้ายเต็ม แรงปูนมานะคะใช้อุปกรณ์ตัดถ่าง
เจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถยนต์สีขาวเลี้ยวกลับรถ
แล้วรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาทางตรงด้วยความเร็วพุ่งชนด้านข้างอย่างจัง
คนขับขี่กระเด็นตกลงมากระแทกพื้นแล้วแน่นิ่ง
ก่อนที่รถยนต์คันดังกล่าวจะเร่งเครื่องขับหลบหนีไป
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมา

ก่อนถึงใต้สะพานทางรถไฟถนนศรีราชาหนองยายบู
ในพื้นที่หมู่สองตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ผู้ภัยเข้าช่วยเหลือพบนายวรวุฒิมัชชิมาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เจ้าหน้าที่ส่วนความปลอดภัยทางหลวงพิเศษ
หมวกกันน็อกนอนหมดสติหายใจรวยรินอยู่ข้างทาง
ก่อนจะพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายนายวรวุฒิก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
นอกจากนี้ที่เกิดเหตุยังพบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพพังยับเยิน
หลังเกิดเหตุพบรถยนต์คันดังกล่าวจอดอยู่ข้างทาง
ข้างรถฝั่งซ้ายมีร่องรอยความเสียหาย
ภายในรถพบชายชาวเกาหลีอายุ ห้าสิบเก้า ปีคนขับ

เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่สพศรีราชาและดำเนินคดีตามกฎหมาย